บอกแล้วกี่ครั้งดื่มแล้วไม่ต้องขับไม่ต้องขี่จะดีที่สุด
หนุ่มวัยยี่สิบแปดปีกลับจากร้านเหล้าค่ะ

เลี้ยวย้อนสอนกลับรถเลย
ปรากฏว่าตำรวจถีบมอเตอร์ไซค์ล้มเลยนะคะ
ทีนี้ประเด็นมันไม่จบตรงนั้นเพราะว่า
ศีรษะเขาไปฟาดกับเสาป้ายบอกทาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามของวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี่แหละ
ตำรวจสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งเหตุ
รถจักรยานยนต์ชนเสาเกาะกลางถนนและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงจุดกลับรถใต้สะพานต่างระดับ
ข้ามแยกถนนบางกรวยไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะลงพื้นที่ไปดูก็เจอร่างผู้เสียชีวิต
คือร่างของนายพิษนุผลสู้ศึกวัยยี่สิบแปดปี
สภาพศพนอนคว่ำหน้ากระโหลกศีรษะแตก
แล้วก็มีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟล้มคว่ำตะแคงอยู่ใกล้กัน
สอบสวนนายศาสินะทองอ่อนเพื่อนผู้ตายและผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ตัวเขากับเพื่อนอีกสามคนเนี่ยนั่งดื่มกินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
พอร้านปิดก็พากันกลับตอนประมาณสักตีสองได้
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสามคันค่ะก็มีคันของนาย พิษณุผู้ตาย
แล้วก็มีคันของเขาแล้วก็ของเพื่อนของเขาเนี่ยมีแฟนนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
พอถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นจุดกลับรถใต้สะพานพอดี
เห็นไฟวาบแว๊บก็เลยเห็นเลยว่าอุ้ยตำรวจตั้งด่านนี่นะ
ไปไม่ได้แน่นอนโดนแน่เพราะว่าดื่มเหล้ามาก็เลยหันหัวรถจะกลับ
แต่พอดีไม่ทันสังเกตว่ามีตำรวจยืนอยู่ตรงจุดที่กำลังจะย้อนสอนสี่นาย
หนึ่งในนั้นน่ะ วิ่งมาหาแล้วก็เอาไม้กระบองฟาดไปที่หัวของนายพิษณุผู้ตายหนึ่งครั้ง

ตำรวจอีกนายก็วิ่งมาดักรอตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เอาเท้าถีบแขนข้างซ้ายของนายพิษณุ
เลยทำให้เขาเสียหลักล้มลงไปทั้งรถทั้งคน
แต่ปรากฏว่าหัวของเขาเนี่ยไปฟาดกับโคนเสาป้ายบอกทางเสียชีวิตเลย
เพราะเขามีสี่คนผมจำได้ติดตาเลยสี่คน
พอกระบองฟาดไม่โดนเนี่ยเขาวิ่งมาดักนี่
แล้วซึ่งคันนี้คันผู้ตายเนี่ยเขานำหน้ามาเขาคันแรกสุด
ตำรวจก็วิ่งข้ามมาแล้วกระโดดถีบเขาตรงนี้
จอดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จนรถเสียหลัก รถชนกับป้าย
แล้วรถก็กระเด็นไปนู่นแต่ตัวเขานอนอยู่ตรงนี้
แล้วสั่งให้นอนคือนอนคว่ำหน้าอยู่ตอนแรกนอนคว่ำหน้าอยู่

ยังครับ ยังยัง
คือตอนแรกเหมือนกับว่าเขามือเขาก็ดิกอยู่
แต่ผมก็ทำอะไรไม่ถูกอะผมกล้วยมัน
ตำรวจว่าพี่มันเกินกว่าเหตุไหมทำไมต้องถีบมันด้วย
นายศาสินะก็บอกนะคะว่าผมยอมรับเพื่อนผมผิดจริง

ก็รู้แหละผิดแถมยังจะขี่ย้อนสอนอีก

แต่ตำรวจทำเกินกว่าเกินกว่าเหตุ
ตำรวจทำเกินไปจริงเขารับไม่ได้

เขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นตำรวจคนที่ถีบรถเพื่อนเขาแล้ว
อยากเรียกร้องให้ผู้บังคับบัญชาช่วยออกมาแสดงความรับผิดชอบ
กับการกระทำของลูกน้องคุณด้วย
ซึ่งทั้งตัวเขาและญาติของผู้ตายเพื่อนเขาเนี่ย
เรียกร้องความเป็นธรรมและจะเอาเรื่องกับตำรวจทั้งสองนายให้ถึงที่สุด
เรื่องต้นตำรวจบันทึกภาพที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานเอาไว้แล้วนะคะ
แล้วก็จะสอบปากคำพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็มอบร่างผู้เสียชีวิตให้กู้ภัย
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อ ชันสูตรค่ะอืม